พอวันเสาร์เช้าน้องตุ๊กตาโทรมา

ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำนะ
แล้วก็กลางคืนวัน อาทิตย์

ผู้ชายคนนั้นที่มีการโทรมา

หมอปลามาช่วยตามหาเมื่อวานทั้งวัน

เดี๋ยวผมขอขอให้เล่าตรงนี้ก่อน

น้องตุ๊กตาโทรมาหานักกิ๊กอีกรอบนึง

เจอเฟซบุ๊คเหมือนเดิม ใช่ค่ะ

แล้วหนูโทรกลับไปประมาณสักสามสี่สายถึงจะรับ

แล้วหมอปลาเนี่ยเขาให้อัดคลิป
ก็เหมือนที่เราฟังในตอนแรก เป็นยังไงคราวนี้คราวนี้หลานเป็นยังไง ใช่ค่ะ
ก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีค่ะเหมือนเหมือนเขาจะคิดคิดคำตอบก่อนที่จะพูด
มันเหมือนคนอยู่ข้างเขาพี่แล้วกว่าสักพักพอเขาวางไป
แฟนผมก็ พิมพ์ไปหาเขาว่าเรารู้แล้วว่าไม่ใช่หลานแล้วตอนนี้
เรา รู้แล้วว่า ตอนที่อ่านทีหลังเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ผู้ชายคนนั้นน่าจะมีคนดู
ก็ไลน์ไปว่าเอาเด็กมาคืน ไม่งั้นเราเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งต้องสาม
สักพักมันก็หายไปเลยพี่ พอเรารู้แล้วตอนที่มันอยู่ด้วยกันอะ หาย
คือผู้ชายคนนี้อยู่ข้างน้อง น้องพยายามจะไม่ร้องแต่ทุกครั้ง

จะพยายามเข้มแข็งว่าน้องสบายดีแต่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ มันมีคำหนึ่งที่ที่เด็กบอกมาว่าอะไรนะ
หนูหลงผิดไปแล้วหนูเดินทางผิดไปแล้วใช่ค่ะ
เขารู้สึกผิดกับหนูค่ะ ซึ่งผู้ชายคนนี้ไม่รู้พูดอะไรกับเขา
ถ้าเขาเป็นผู้หวังดีจริงเขาควรติดต่อญาตินะคะ
ว่าไม่ได้กระทำชำลาวเด็กทำไมคุณพยายามที่จะปิดเครื่องหนีทุกเบอร์เลยค่ะ
ทำไมต้องทำให้เหมือนตัวเองหายออกไปจากจากสังคมเลยอะ
เหมือนกับเขาไม่ได้พยายามที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจที่เราโทรไปเลยค่ะ
และเป็นเบอร์ของเขาด้วยค่ะจนตามสืบกับหมอปลาได้รู้ว่าเขามีห้องพักเก่าอยู่ที่นึง
ซึ่งคนแถวนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้เนี่ยร้าย

พี่สาวเขาด่าเละเลยพี่เขาไม่เอาไอ้คนนี้

เขาไม่เอาเลยพี่เพราะแม้กระทั่งบ้านพี่สาวเขาเองเนี่ยเขายังไปเข้าไปขโมยของเลยพี่

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง